คุณผู้ชมคะใครพอมีกำลังใครไหวแบบไหนช่วยเหลือได้ในแบบที่คุณทำได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางสิริราชเองเขาก็มีการรับบริจาคค่ะ
ทั้งเงินแล้วก็สิ่งของเพื่อที่จะช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ซึ่งก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กศิริราช พี อาร์ นะคะ
บอกว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
เปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
มีอะไรบ้างถ้าเกิดเป็นสิ่งของนะคะ
รวมถึงภาชนะย่อยสลายได้ชนิดที่มีฝาปิด
สามารถติดต่อได้เลยนะคะหรือว่าจะส่งพวกพัสดุต่าง

ส่งมาได้ที่คุณนงลักษณ์เลี่ยนเครือ
สำนักงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราช
ให้ที่อยู่เอาไว้ด้วยคุณผู้ชมตอนนี้หยิบโทรศัพท์

ที่สำนักงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราช
เลขที่สองถนนวังหลังแขวงสิริราช

แล้วก็ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม สาม สาม นะคะ
ก็สามารถติดต่อได้ในวันและเวลาราชการ
คือตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็น ครับ
ส่วนการบริจาคสำหรับการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์

อันนี้ก็สามารถบริจาคได้ที่สิริราชมูลนิธิ
กองทุนสิริราชสู้ภัยโควิดนะคะ
ก็อันนี้บริจาคเงินผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงเทพ
ชื่อบัญชีสิริราชมูลนิธิสิริราชสู้ภัยโควิด

แล้วก็ส่งหลักฐานการบริจาคชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ
ใครที่พอมีกำลังสามารถที่จะติดต่อผ่านทุกช่องทางได้เลย
จะเอาของไปบริจาคก็ได้หรือว่าบริจาคเงินก็ได้
เอาเป็นว่าถ้าคุณต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม
เพราะว่ามันมีช่องทางหลายช่องทางเหลือเกินนะฮะ

หรือว่า ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม สาม สาม นะครับ
โทรติดต่อกันไปได้เลยนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ